กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งนี้ก็จับภาพผู้ชายคนนี้ที่คาดว่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุเปลือยกายล่อนจ้อนไปร้านขายน้ำปั่นแล้วบอกมาขอน้ำกินจนเจ้าของร้านเขาไม่กล้าเปิดร้านขายของอีกเราเคยนำเสนอข่าวนี้นะคะตอนนั้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วล่าสุดเนี่ยกลางดึกวันจันทร์

แล้วหนี หนีนะครับลงลงไปในนา
แล้วเราก็จับตามจับกันนะครับผมกวดลงไปในนาเลย
โอ้โหนี่คือพลังชุมชนที่บางบัวทองนะคะ
ที่เขารวมตัวกันแล้วเขาสอดส่องกันมาตั้งแต่มีพฤติกรรมตั้งแต่คราวที่แล้วเดือนที่แล้วจับตาดู
จนมาก่อเหตุอีกรวมตัวกันแล้วรวบตัวได้ในที่สุดก็แจ้งตำรวจสภบางบัวทองมารับตัวไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายกุลพัฒน์อายุสามสิบสองปีบอกว่า
เมื่อคืนวันจันทร์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนในหมู่บ้านนั้น
ชวนหาปลาไม่ได้คิดจะไปก่อเรื่องอะไร
แล้วที่ต้องถอดเสื้อผ้าเพราะว่าชอบดื่มเหล้าขาว

ก็เลยต้องถอดเสื้อออกถอดเสื้อผ้าออก
พอเล่าเข้าป่าแล้วมันจะเพี้ยนแบบนี้แหละ
เขาบอกเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไม่ดื่มเหล้าแล้ว

ส่วนไอ้ที่เกิดขึ้นที่ร้านน้ำปั่นเนี่ย
ก็ยอมรับว่าทำจริงนะคะแต่ไม่ได้มีเจตนาอื่น
แค่ขอน้ำกินจริงแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ตกใจกลัวค่ะ

ครับ เอาตรงเมาส์อะ
คือไม่กลัวเหรอไม่ไม่กลัวเจ้าของร้านเขาตกใจเหรอ
ไม่อายเหรอ กินเหล้าไปเป็น
ทุกที อ๋อ กินเหล้าแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีผมว่าผมจะหยุดกินแล้วแต่ว่าก็ยังค่อยๆนานๆที ขอโทษจริงๆครับ
ก็ขายขายกันขายทุกวันไปแล้วกันครับ
ไม่ไปหาอีกแล้ว
ก็โดนไปสามข้อหานะคะคุณผู้ชม

แล้วก็กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันค่ะ